เราขอฟาดฟาดฟาดเลยละกัน
หน้าแทบหงายกันไป จะบอกว่า
เหมือนเขาจะมีเรื่องการตัวแม่ในวงการนะคะ

หนึ่งเลยค่ะคุณคุณเอ๋ปารีนา

คนละวงการกันนะคะแต่คู่นี้เขาขออภัยค่ะคุณเอ๋ปรินาสสราชบุรีจากพลังประชารัฐนะคะ
กับตัวแม่คนวงการพี่บุ๋มประนัดดาค่ะ
คนละวงการแต่คู่นี้เขาสิทธิ์เก่าเวทีนางสาวไทยเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
เหตุมันเริ่มจากการทำงานของพี่บุ๋มค่ะที่บอกว่าตอนนี้ความพยายามในการผลักดัน
คุกคำทางเพศให้เป็นกฎหมายไม่ใช่แค่การลงบันทึกประจำวัน

คุณเอ๋ก็โพสต์สวนค่ะบอกว่าเรื่องข่มขืนเป็นอาญามานานแล้ว
แถมมีการเพิ่มโทษถึงขั้นประหารชีวิตด้วย
เป็นดาราพูดอะไรต้องระวัง
ประชาชนอ่านแล้วจะเข้าใจผิด
คุณเอ๋เนี่ยเขามาพร้อมแบบประโยคเด็ดๆด้วยนะใบตองนะ นี่เขาบอกแบบนี้คุณผู้ชม ถึงอย่างไรก็
ชื่นชมดารามากความสามารถพิมพ์ผิดดารามากสามีในความตั้งใจที่จุดจุดจุดไม่ได้พิมพ์เปล่านะคุณผู้ชม
หลังจากพิมพ์ไปแล้วมีการโพสต์รูปเป็นรูปพี่บุ๋มค่ะ
ที่เคยถ่ายแบบเซ็กซี่แบบจัดเต็มไม่ใช่ภาพเดียว

คือเอาอย่างนี้ถ้าเห็นแบบนั้น
เป็นพี่บุ๋มก็ต้องเดือดมีเดือดขึ้นเหมือนกัน
โพสต์กันแบบนี้เลยคุณผู้ชมเห็นไหม
มีแคปชั่นแล้วก็มีภาพประกอบ
มาดูฝากพี่บุ๋มกันดีกว่าเจอแบบนี้
มีเหรอคะแม่บุ๋มของเราจะยอม
ตอบกลับกันไปเลยชี้แจงกันไปว่า
คุกคามที่เธอหมายถึงเนี่ย
คือคดีคุกคามก่อกวนที่มันยังไม่ได้มีความรุนแรงเกิดขึ้น
ก็คือคดีที่เกี่ยวกับเหมือนแบบดารา
ถูกส่งข้อความมาก่อกวนลวนลามทางเพศหรืออะไรแบบนี้

ที่คอยสะกดรอยตามไปเจอที่บ้านหรืออะไรประมาณอย่างนี้
บุ๋มเขาหมายถึงเรื่องแบบนี้คุณผู้ชมนะคะ
แล้วก็ดูนะคะเขาบอกว่าเขาอยากจะผลักดันเรื่องอะไรต่างแบบนี้
เรื่องของการคุกคามทางเพศให้มันเป็นกฎหมาย
แต่ดูประโยคลงท้ายของคุณแม่บุ๋มนะคะคุณผู้ชม
แซ่บไม่แพ้กันดูถ้าไม่ฉลาดให้อยู่เงียบ

โอ้ยนี่ไงเขาบอกฟาดมาฟาดกลับไม่โกงจริงคุณผู้ชม

พี่บุ๋มนะคะก็เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐผ่านวีดีโอคอลค่ะ
เรียกว่าจอดรถให้สัมภาษณ์กับเราเลยค่ะ
เพราะว่ามีภารกิจช่วยเคสเด็กถูกข่มขืนที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
พี่บุ๋มเนี่ยบอกเลยนะคะว่าใจจริงไม่อยากมีปัญหาอะไรด้วย

เพราะเชื่อว่าอีกฝ่ายซึ่งเป็นสอสอก็น่าจะรู้กระบวนการ
ก่อนจะออกมาเป็นกฎหมายอย่างดี

แถมนะคะยังไปโยงถึงเรื่องส่วนตัวของเธออีกด้วย
ซึ่งมันไม่เกี่ยวกันเลยค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงพี่บุ๋มกันหน่อยค่ะ
ถ้าพี่ได้เป็นตัวแทนประชาชนไปอยู่ในสส.
เป็นสอสอหรือเป็นอะไรก็ตามนะ
พี่จะเอาทุกวินาทีที่แบบ

อืม

ไม่ใช่เพื่อหาพื้นที่สื่อแบบนี้
ในเรื่องที่ไม่มีสาระและประโยชน์ต่อประชาชน

แล้วถามหน่อยว่าถ้ากฎหมายคุกคามทางเพศมันเป็นคดีอาญาอยู่แล้ว
แล้ววันนี้ในคณะกรรมธิการเนี่ยที่มีเป็นร้อยคน

พี่ก็เลยไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาคิดอะไร
และเกี่ยวโยงมาถึงเรื่องส่วนตัวทำไม
หมูไม่เห็นว่าประชาชนจะได้ประโยชน์อะไรจากรูปเซ็กซี่ของพี่
และคำว่ามากสามีจากเขา
เพราะทุกคนรู้อยู่แล้ว
พี่อยากให้เขาได้ใช้เวลา
ได้ทำในสิ่งที่ดีเพื่อประชาชน
มากกว่ามาสนใจดาราอย่างพี่คนหนึ่ง

ถ้ารวมในละครมากยิ่งกว่าเลยนะ

อย่านับในละครนะคะนะแบบก็
ไม่อยากให้เครียดคือรู้แหละว่าพี่บุ๋มเองก็ขึ้นเหมือนกันก็เครียดเหมือนกัน
แต่พี่บุ๋มบอกว่ามันไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรจากการที่เอาไปโพสต์ว่าเป็นดารามากสามีอะไรเลยเนี่ย

ประชาชนจะได้ประโยชน์อะไรจากรูปเซ็กซี่และคำว่ามากสามีที่เธอพิมพ์ออกมา
เอออันนี้ก็มีประโยคเด็ดจากคุณปริยาเหมือนกันผู้หญิงนะคะที่แหกขาสลัดผ้า
ถ่ายรูปลงโซเชียลให้ดูฟรีดิฉันชื่นชมไม่มีอะไรส่วนตัว
เอ๊ะมันยังไงมันดูย้อนแย้งกันนะคุณ
ไม่มีอะไร โพสต์เฉย ไม่มีอะไร เออแบ๊วไปแบบนี้เหรอไม่ได้นะ
จริงคือคู่นี้เขาเป็นพี่น้องร่วมเวทีใช้คำนี้ได้ไหม
แต่ว่าอยู่ต่างวงการวงการการเมืองกับวงการบันเทิง
แต่พี่บุ๋มเนี่ยเขาก็จะดูแลเรื่องของเกี่ยวกับสิทธิสตรี
เรื่องของคดีข่มขืนหรืออะไรต่างแบบนี้
เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยมีการแบบเขาเรียกว่าวิวาทะ
อะไรก็แล้วแต่อย่าถึงขั้นฟ้องหมินประมาทนะพี่นะ
ใจเย็นแล้วกันนะคะสำหรับ